นี้เชื่อว่าหลายคนคงได้เห็นคลิปกันมาบ้างแล้วนะคะ

ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่ามีคนร้องเพี้ยนไหม
คือมันแบบว่าสุดของที่สุดแล้วอะ
หลายคนบอกว่าพากันลงไปไหนหาคีย์กันไม่เจอนะคะนี่
ต้องไปหาคำตอบจากหนุ่มแบงค์ทิติกันอีก

ชาวเน็ตวิจารณ์ยับเกี่ยวกับเสียงร้องสดตอนโชว์เพลง
รักติดไซเรนร่วมกับเจเจต่อแล้วก็แพรวาด้วย
ซึ่งหลายคนบอกว่าไม่รู้ใครพาลงคีย์ไหนกันแน่นอนนะคะ
งานนี้แบงค์บอกว่าเหตุการณ์ในวันนั้นเขายอมรับผิดเลยว่า
เป็นความผิดพลาดเพราะว่าเป็นโชว์ร้องสด
หลังจากโดนวิจารณ์ค่ะก็เลยทำให้ทุกคนกลับไปพัฒนาการร้องให้ดีขึ้น
แต่ก็ยอมรับนะคะว่าบางคำพูดของชาวเน็ตมันก็รุนแรงไปป่ะ

คือผมไม่รู้ว่าพอเราเกิดข้อผิดพลาดแล้วเราจะซ้ำเติมกันทำไมถูกไหมฮะ
เราควรที่จะให้กำลังใจกันแล้วก็ทำตัวเองให้ดีขึ้น
เพื่อที่จะได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งว่าจริงแล้วเราก็สามารถทำตรงนี้ได้
แรงดีครับผมก็รู้สึกว่าคนเราก็แสดงความเห็นกันได้แบบโหถึงใจดีครับ
เราไม่สามารถที่จะไปบอกเขาได้ว่าเฮ้ยแรงไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
คือมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาว่าเขาอยากจะแสดงความคิดเห็นแบบไหน
คือมันเป็นเรื่องของส่วนบุคคลมากกว่ามันเป็นเรื่องของคอมเมนต์เรื่องของโซเชียลนะ
ใช่ ว่าให้กำลังใจน้องกันดีกว่าเนาะ

เขาก็เป็นดาราแต่ก็มีซิงเกิลให้แฟนได้ติดตามนะจ๊ะ
สมบทบาทจริงเลยกับหนุ่มมีอาการทางจิต
อินเนอร์ดีนะทั้งน้ำหูน้ำตาน้ำมูกไหลหมดเลย
เจ้าตัวก็เป็นปลื้มยอมรับได้ว่าช่วงที่เล่นจิตตกอยู่เหมือนกัน
แต่ก็ไม่ถึงขั้นที่ต้องไปพบจิตแพทย์นะคะ
แล้วก็เห็นว่าติดใจบทบาทแบบนี้สุดเลย
ถ้ามีครั้งหน้าแบงค์บอกว่าจัดมาได้เลยลูกพี่
หล่อขึ้นเนอะไม่รู้ไปทำอะไรมา

เคลิ้มกับหน้าน้องอยู่ว่าหล่อขึ้นนะ